สวัสดี ข้าวใส่ไข่ สด สวัสดีครับอุ้ยทำไม ใหม่
และให้เยอะ ทำไมตกกันนี่พี่หนุ่มทำเสื้ออุ้ยใช่ไหม ใช่
วันนั้นหนูเห็นมีนักข่าวที่ลงพื้นที่ไปก็เห็นแบบมีบางคนใส่อุ้ย
แล้วก็มีเครื่องหมายตกใจคนก็อยากได้กันเยอะนะดู ใช่ใช่ใช่
ทำยังไงถึงได้นะคะเสื้อพี่อะ อุ้ยเนี่ยมันเป็นคำยอดฮิตจริงจริง
ไปดูเรื่องของโควิดในวันนี้กันก่อนเลยนะคะ สำหรับวันนี้กระทรวงสาธารณสุขรายงาน
ผู้ติดเชื้อเพิ่มในประเทศไทยค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบสอง ราย
เสียชีวิตยี่สิบรายนะคะ ทางด้านพลเอกสุพจน์มาลานิยม
มีการพูดถึงเรื่องการประชุมในวันนี้ค่ะ
มีการประชุมสอบคอแต่เป็นชุดเล็กนะคะ
เพื่อที่จะเตรียมเรื่องของมาตรการต่างๆเข้าประชุมในวันพรุ่งนี้สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่สบคชุดใหญ่
อันนี้คือระหว่างไทยกับอินเดีย ซึ่งผลการหารือของที่ประชุมในวันนี้
ก็จะมีการเข้าสู่ที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่ในวันพรุ่งนี้
โดยมีพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นประธานในการประชุม
ก็คาดว่าที่ประชุมจะพิจารณาแนวทางปฏิบัติหรือกำหนดมาตรการเข้มข้น
ในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทยเนี่ยค่ะแล้วก็เทศกาลสงกรานที่กำลังจะมาถึง
เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าหลายคนมีความกังวลถึงสถานการณ์โควิดของประเทศไทย
เพราะอย่างที่เราเห็นค่ะตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยสูงเกิน หนึ่งหมื่น คนเนี่ยมาหลายวันติดต่อกันแล้ว
ขณะเดียวกันไปดูที่นายแพทย์นิธิพัฒน์เจรกุลค่ะท่านก็มีการระบุข้อความ
คือมีคนถามเข้าไปเยอะมากอะค่ะว่า ประเทศไทยเนี่ยใกล้ที่จะเข้าสู่โควิดที่เรียกว่าประจำถิ่นหรือยัง
คำนี้ค่ะโรคประจำถิ่นถ้าเห็นว่าแนวโน้มการใช้เตียงในโรงพยาบาลสำหรับผู้ป่วยโควิดเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเช่นนี้เนี่ย
น่าจะยังไม่ใช่เวลาอันเร็วนี้คุณหมอบอกแบบนี้นะคะ
แต่ก็คงต้องเตรียมการกันไว้ค่ะโดยทุกภาคส่วนจะต้องมีฉันทามติในการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ว่า
นิยามของโรคประจำถิ่นที่เหมาะสมกับบริบทของประเทศไทยเนี่ยควรจะเป็นแบบไหน
ตัวเลขที่สำคัญอย่างเช่นยอดผู้ติดเชื้อรายวันยอดผู้ป่วยที่ต้องรับเอาไว้ในโรงพยาบาลหลักๆเนี่ยค่ะ
ผู้ป่วยอาการรุนแรงแล้วก็ยอดผู้ป่วยที่เสียชีวิตจะต้องถูกกำหนดให้ชัดเจนแล้วก็ร่วมกันติดตามด้วย
ทางภาคนโยบายอันนี้ต้องมั่นใจว่าควบคุมสถานการณ์ในทุกด้านได้ดีแล้ว
ภาคประชาชนอันนี้ต้องมั่นใจที่จะให้ความร่วมมือนะคะ
ท้ายที่สุดภาคการแพทย์อันนี้ต้องมั่นใจว่าจัดเตรียมศักยภาพไว้เพียงพอโดยไม่เบียดบังการดูแลรักษาผู้ป่วยอื่นที่ไม่ใช่โควิดด้วย
แม้คนที่ป่วยด้วยโควิดจากโอมิครอนส่วนใหญ่เนี่ยที่เราจะเห็นก็คือเป็นแบบไม่มีอาการหรือว่าอาการก็คือไม่รุนแรงเลย
แต่จะมีบางส่วนของคนกลุ่มนี้ค่ะเมื่อหายแล้วเนี่ยอาการหลังจากที่ป่วยโควิดโอมิครอนหรือป่วยโควิดหายแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าแม้เชื้อจะไม่ลงไปที่ปอดนะคะ
แต่คุณเหนื่อยมากกว่าปกติ ที่สำคัญเนี่ยเขามีการทดลองกันนะคะคือใช้คนสิบคนทดลองปั่นจักรยานที่อยู่กับที่ ปรากฏ ว่ากลุ่มคนเหล่านี้นะคะแม้อย่างที่บอกไปว่าเชื้อไม่ได้ลงปอดแต่สมรรถภาพทางการ หายใจ มันไม่เหมือนเดิมจริงๆอืมอืม หายใจ
ดังนั้นคุณหมอก็เลยแนะนำบอกว่าอย่าป่วยเป็นดีที่สุด ที่สำคัญเนี่ยสำหรับใครที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เลยเนี่ยค่ะถึงแม้จะเป็นโอมิครอนก็อันตรายอยู่ดี อย่าเป็นดีกว่า
อันนี้พูดถึงในกรณีที่แบบอาการไม่รุนแรงสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว สองเข็มไปแล้วมีการบูสเตอร์เข็มที่สามไปแล้วนะคะแต่สำหรับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนอาการก็ยังมีโอกาสที่จะรุนแรงอยู่ดี
ดังนั้นก็อย่างที่บอกป้องกันฉีดวัคซีนด้วยนะคะ
เอาละนั่นก็เรื่องโควิดก็พูดถึงทุกวัน
แต่เรื่องที่เราติดตามกันมานานพอสมควรคือเรื่องหมู

ถูกตอนนี้พริกเหลือโลละสิบเจ็ดบาทเม

มะนาวมันอาจจะเป็นหน้าของมันด้วยหรือเปล่า
ที่ช่วงนี้มะนาวแพง ใช่ไหมตอนนี้อยากจะถามคุณว่ามะนาวแถวบ้านคุณเนี่ยลูกละเท่าไหร่ ถ้าแรงเนี่ยจะแพง
แต่หมูน่ะลงแน่นอนแล้วถ้าสมมุติเราติดตามกันมาตอนนี้ราคาหมูเนี่ย
รู้สึกว่าเอาละมันพอกินกันได้แล้วล่ะแต่ก็ยังคงยังไม่ลงถึงขนาดเท่าเดิม
แต่เป็นสัญญาณที่ดีแล้วเพราะตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะถึงตรุษจีนผ่านไปแล้ว
จุดจีนก็ไม่ได้ขึ้นเยอะอย่างที่เราคิดกันไว้ บางคนบอกว่าโอ้นู้น กว่าหมูจะลงอะ สงกรานต์
แต่ก็ไม่ถึงแล้วฮะตอนนี้ราคาหมูเริ่มลงแต่น้ำมันอะขึ้น อ่าใช่
ใช่ไหมล่ะราคาหมูปรากฏว่าวันนี้เขาก็บอกว่าอ้าวเรื่องเนื้อหมูลงเนี่ย
มันเป็นผลงานของบิ๊กตู่ เป็นผลงานของนายก
คุณธนกรวังบุญคงชนะเนี่ยนะครับ
เขาเปิดเผยเลยว่าขนาดนี้ราคาเนื้อหมู
ซึ่งเป็นสินค้าที่เฝ้าระวังต้องต้องยอมรับว่าหมูเนี่ยเป็นสินค้าที่เฝ้าระวังในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เราเห็นกันอย่างชัดเจนอันนี้ยอมรับฮะว่าปรับตัวลงอย่างชัดเจนแล้ว ปรับตัวลงอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการสั่งการอย่างเร่งด่วนแล้วก็การแก้ปัญหาอย่างตรงจุดของท่านนายกก็คือท่านนายกประยุทธ์เนี่ยนะฮะ ทำให้มีการติดตามดำเนินการโดยเร่งจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนผ่านมาตรการต่างๆนะฮะอาทิเช่นการเร่

เรามีการแก้ไขคือการขึ้นทะเบียนฟาร์มสุกรสำหรับผู้เลี้ยงรายเล็กรายย่อยเนี่ยตลอดจนจัดการทำบัญชีคุมสินค้าซึ่งต้องการแสดงปริมาณเสี่ยงว่าเฮ้ยไอ้ราคาหมูเนี่ยตอนนี้ความต้องการในตลาดเท่าไรเราจะส่งออกได้มากเท่าไหร่คือไปควบคุมอย่างชัดเจนมากขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็บอกเลยครับว่าปริ

จี ล่ะ ที่บอกว่ากำลังจะขึ้นเนี่ย ยังไงกันดีสำหรับอันนี้อืม อืม ฮะ ซึ่งวันนี้จริงๆแล้วนายกเขาบอกโอเคละเขาก็รู้ละมีคนเออตอนนี้คือโพลออกมาว่ายังอยากให้นายกเนี่ยเป็นนายกอยู่ซึ่งนายกเขาก็พูดออกมาเลยว่าเออเขาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก นะฮะหลังจากประชุมคณะกรรมการการขจัดความยากจนเนี่ยเขาบอกโอเคละปัญหาตอนนี้ของเราคือ คนยากจน ต้องใช้คำนี้ได้ไหมก็น่าจะไม่รู้คือหาเงินยากขึ้นอะในประเทศไทยของ อืม
การดูแลใกล้ชิดเขาบอกว่านายกเขาบอกเลยรัฐบาลนี้ไม่เคยลดละความพยายามหรือหยุดพัฒนาเพราะตระหนักดีว่าพี่น้องประชาชนต่างมีความหวังและไว้วางใจผมที่ให้ทำงานเพื่อบ้านเมืองมาตลอด โดยเขาจะตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุด นะฮะโอเค เนาะ อือฮึ ครับ อ้าว โอเคนะก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ เอ่อยังมีเรื่องราวของชายคนหนึ่ง อืม ค่ะ
ใช่ไหมคุณมดดำ อืม ถูกต้อง นะฮะเขาอ้างว่าแก้ผ้าทำคอนเทนต์ปรากฏว่าตกใจเนี่ยหมามาไล่กวด เนาะ ก็เลยหิ้วกล้วยหนึ่งหวีเขาขอโทษแม่ค้าปาต้องโกฮะเรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีคือนางสาวนวลสะอาดเนี่ยนะเป็นเจ้าขอนั่นไง อืม งร้านปาต้องโกเรื่องของเป็นอย่างนี้ นะก็ออกมาเตือนภัยพร้อมกับนำคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยที่สามารถบันทึกภาพวินาทีหนุ่ม

โอเคละเดี๋ยวจะไปขอโทษแม่ค้าหน่อย แม่ค้าปาท่องโก๋เขาก็เลยไปเอากล้วยหนึ่งหวี ทำการขอโทษฮะ นี่คุณดู อืม ค่ะ อืม เนี่ยผมเคยอ่านข่าวไว้วันผมว่าวันสองวันก่อนแล้ว ผมก็บอกไปแล้วบอกว่าเคยเป็นห่วงนะ คือเวลาไปเดินแบบนี้ถ้าเกิดเจอแม่ค้าที่เขาตกใจเขาเอาไอ้น้ำมันที่ทอดปาท่องโก๋สาดใส่เนี่ย จบข่าวเลยนะ หรือแม้กระทั่ง อืม อืม อืม
รถตีเข้าไปเนี่ยจบเลยนะ อ๋อ ใช่ คือเขาก็บอกเขาทำคอนเทนต์แล้วหมาก็ไปไล่กวดเขาได้ไงคือเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนั้น จากการตรวจสอบ เราก็เช็คไปใช่ไหมเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวชจริงๆของโรงพยาบาลราชบุรี แล้วก็ได้เข้ารับการรักษาเมื่อประมาณกลางปีหกสี่คือปีที่แล้วเนี่ย แพทย์เขาก็ได้ทำการรักษาแต่นายนนท์เนี่ยรับประทานยาไม่ต่อเนื่อง คือกินยาไม่ต่อ เวิ่งข้าม ถนนเลยอืมอือหือ อ๋ อ นื่อง จึงเกิดอาการผิดปกติ

เมื่อเขารู้เฮ้ยเป็นผู้ป่วยจิตเวชนะ ก็ทุกคนก็รู้สึกสงสารแล้ว ก็ให้อภัยแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็หน่วยงานที่ทุกฝ่ายที่ร่วมกัน แก้ไขนะฮะก็บอกว่าโอเคละเนี่ยแหละเห็นไหมมีปัญหาปุ๊บแล้วคนก็มาเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันแก้ไขก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจ รู้สึก ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจากนั้นฝ่ายปกครองอืม อืมอืม ค่ะ อืม อืม

นะ อ้าวโอเคเดี๋ยวพักสักครู่นะฮะไปครบธงชาติครับเดี๋ยวกลับมานะฮะเดี๋ยวมาคุยกันต่อครับ วันนี้สรุปแล้วแองจี้เขาไม่ทำมาหากิน

เขามาแล้ว เอาว่ามาเลยโกโกวา ไม่วันนี้แจ้งวัฒนะฝนตกน้ำ โกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวา
ซื้อนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่ หนูอยาก ได้โก โก วาที่ หนูอยากใส่โกโกวา คนที่เขากล้าเนาะ เขา ตั้งใจมากนะนี่
เป็นเพลงที่หลอนใน ติ๊กต็อก มากเลยเนาะคนแบบ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ย เป็นไงคะแม่หนูเข้า เช้าหนูเตรียมตัว โกโกวา ใช่ค่ะ แต่หล่อน เหมือน อันนี้หล่อน อันนี้หล่อนเลิศอันนี้หล่อน เลิศจริง ได้ ได้นี่แต่ง หน้าภายใน ห้านาทีเลยนะ สุดยอดแต่งตัวภายในห้า นาที อะ เออเออ วันนี้รถติด ขนาดไหน รถติดมากคุณแม่โกโกวาคือมาไม่ทัน
ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้กะว่าอุ้ยไม่เป็นไร พิวพิวเขาพ่อเหมือนเหมือนไหม อ๋อตอนแรกก่อนจะมาตั้งแต่บ่ายๆ ชิว
เหมือนในรายการ ชิวเออนั่นฮะ อันนี้เธอเหมือนอยู่เอใหญ่ ชุดชุดนี้เหมือนเลย เหมือน เหมือนไหมคะ เออได้ได้ เออเออ เออชุดนี้หล่อนผ่านชุดนี้หล่อนผ่าน มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ มันกำลังเป็นนั่นนะเป็นไวรัล โอ้แป๊บเดียวคุณแม่เป็นล้าน
คนดูเป็นสิบล้านแล้วแปดล้านแล้วค่ะอะเธอเต้นอีกนิดนึงเธอเต้นอีกนิดนึง เนี่ยตอนตอน
ผมเอามาออกนะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะ มีคนมาว่าผมใหญ่เอาอะไรมาออกมันจะ อืม
ไม่เห็นจะรู้จักเลยนู่นนี่นั่น ตอนนี้ผ่านไปพอหลังจากออกปุ๊บสามสี่วันโอ้โห ทำงานอะเพลงปรากฏว่าผ่านไป ทุกคนแต่งเต็มเลยค่ะ คนก็ไปตามดูเขา
ด้วยนะเพจไอ้ต้อง แฟมิลี่ใช่ไหมคะ เขาบอกว่า จริงๆแล้วเขาถ่ายกันเล่นๆเขาไม่ได้อะไรเลยเหรอหนุ่มเพลงนี้มันมาได้ยังไง คือคือเขาตั้งใจ
ที่จะทำนั่นแหละเพราะว่าเขาทำนิทานคุณธรรม
ก่อน เออเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เหมือนกับมาแต่งเพลงนี้เพื่อต้องการให้ ใช่

เทียบเหมือนคนเป็นพ่อเนี่ยเห็นแบบลูกอยากมีชุดอันนี้ก็ไปเอาชุดมาไปขโมยชุดมา
ลูกเขาบอกว่า อันนั้นแฟนเขานะคนนั้นแฟนเขา นั่นน่ะแฟนเขา อ่า เนี่ยตอน
พอเปิดก็ด่าผมก็ตอนแรกด่ากันใหญ่เลย แต่ตอนนี้คงไม่ด่าแล้วล่ะ
ต้องมาปากสมคำแล้วคนที่ด่า คือคือผมอะไม่ได้เอามาเพราะเขาเลอะเทอะ
หรืออะไรนะผมเอามาเพราะผมอยากให้เห็นว่าจริงแล้วเนี่ย
คนเราเขาไม่ได้เป็นนักร้องไม่ได้เป็นอะไรก่อนแต่เขาสามารถทำคอนเทนต์
ได้สมัยเนี้ย อืมแล้วเขามีความพยายามมีความมานะ เออคือเขาแบบ
แต่งเพลงปรากฏมันเพลงมันดังอะ เออ เนี่ยคืออยากให้เห็นตรงนี้ อืม
มากกว่าไงแบบจากคนธรรมดาไม่ได้เป็นศิลปินไม่ได้มีอะไรด้วย
แต่สมัยนี้ไม่ได้หรอกคนจะค่อนข้างจะโลกสวยหน่อยไง
ถือไม่ได้ฉันฟังอย่างนี้ไม่ได้ฉันจะต้องแบบอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้ไม่ฟังอะไรแก้เครียดกันเลยรู้ป่ะ เออมันเครียดกับไม่พอหรอวะวันวัน
ดูแล้วจะได้ยิ้มหน่อยเนาะ โอเคนะว่ากันไป
ไปถึงเรื่องของเรื่องของเติ้ลตะวันกับนิวนิวหน่อย คุณเติ้ล
ตามเติ้ลธนพลเลยผมผมห่างกับเขาผมไม่เคยรู้ผมแทบไม่รู้จักเขาเลยอะ

นี่คือต้นต้นธนพลแต่ไม่เคยไม่เคยเจอเขาอย่างนี้ไม่เคยอะไรอย่างเงี้ย

แต่รถเมย์น่าจะรู้จักเขาดี เอ่อรถเอ่ออะไรนะแองจี้น่าจะรู้จักเขาดี เคยเล่นละคร
พี่เข้ามาทันเหรอ ทันทัน สองคนนี้รู้จักดี
เพราะฉะนั้นฟังดีนะเดี๋ยวจะคุยให้ฟัง
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเป็นเพราะว่ามันมีข่าวออกมา
ว่านิวนิวเขามีการโพสต์ข้อความออกมา
บอกว่าหนูถูกคนที่รักหนูที่สุดที่หนูรักเขาที่สุดเนี่ยทำร้าย นะฮะ อืม
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าคนก็บอกเลยว่าเป็นเติ้ล
หลังจากนั้นก็มีการโทรไปพูดคุยกันกับทางนิวนิว
นิวก็เลยบอกว่าหนูถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็โชว์ภาพมาก็คือถูกถูกเตะปาก
กระทั่งปากข้างในมันฉีกมันแตกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ทีนี้ในมุมของคุณเติ้ลเองคุณเติ้ลก็ออกมาบอกอีกมุมหนึ่งมาสัมภาษณ์เหมือนกัน
บอกว่าเขาไม่ได้ทำเขาไม่รู้เรื่องเขานู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยอันนี้คือด่าพ่อกูเหรอเพราะ คือสรุปแล้วไปมา ก็มีโอกาสได้คุยกับนิวนิวผมนะฮะ
นิวก็บอกว่า สาเหตุทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากการที่เติ้ลเนี่ยเขาไปหึงหวงตัวของทนายไพศาล
ซึ่งทนายภัยศาลเป็นเหมือนพ่อบุญธรรมของนิวนิว นึกออกไหมฮะ
คือเพราะว่าเติ้ลเนี่ยไปบอกว่าเนี่ย เรียกพ่อที่เรียกพ่อคนไหนก็ผัวคนนั้นแหละ นึกออกไหม
เสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าผมอะวันนี้ ก็เชิญนิวนิวเนี่ยมาออกรายการ
ตอนแรกเขาไม่ได้มาผมนะเขาจะไปที่อื่นแต่ว่าเขาโทรมาตอนเช้าว่าเออเขามาได้แล้ว
ผมก็โอเคงั้นก็มา ผมก็เลยบอกให้มาเลยบอกมาถ้างั้นมา
พอมาเสร็จปรากฏว่า เติ้ลธนพลเนี่ย ก็ติดต่อผมว่าโทรไปหาเติ้ลแต่เมื่อวานนี้ ค่ะ
ผมโทรไปหาเติ้ลตั้งแต่เมื่อวานแต่เติ้ลไม่รับโทรศัพท์
แล้วพอมาวันนี้ ปรากฏว่านิวนิวเนี่ยเขาจะมา แล้วเติ้ลเนี่ยเขาน่าจะรู้อืม
เขาก็ส่งข้อความว่าเขาอะ ขอมา จะมาด้วยคือจะมาเคลียร์เอง จะมาด้วย
ผมก็อะโอเคคือต้นจะมาเคลียร์ก็ดี ก็ดีถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ถ้าเกิดจะมาขอโทษมาอะไรผมพี่ก็ถามจะมาขอโทษใช่ไหมจะอะไร
ใช่ว่าเขาจะมาขอโทษเขาจะมาเคลียร์อันนี้ฟังไว้นะฟังไว้นะ

จะได้ไปพูดกันถูกนะ เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็มาทั้งคู่
ผมก็จับแยกกันเพราะผมไม่รู้เขาจะตีกันหรืออะไรหรือเปล่า
จับคนหนึ่งอยู่ชั้นเก้าอีกคนนึงอยู่ชั้นสิบเอ็ดของช่องสาม
เสร็จพอเข้ารายการเนี่ยผมก็ถามเติ้ลว่าเติ้ลเติ้ลจะเข้าเบรกสองหรือจะเข้าเบรกหนึ่งเลย
อยากให้นิวเขาพูดไปก่อนไหมแล้วเราค่อยเข้ามาพูด
บอกไม่เขาขอเข้ามาเลยเขาต้องการฟังแล้วเขาต้องการขอโทษเลย
เขาจะยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไรยังไงบ้างพี่ก็ให้เขาเข้ามา
พอเข้ามานั่งเสร็จปุ๊บเข้ารายการผมก็มีความรู้สึกว่าคุณเติ้ลน่ะเขาดูเหมือนแบบ
ลอยลอยนิดนึง ผมดูเขาลอยลอยนิดนึงผมไม่รู้เขานอนน้อยหรืออะไรผมก็ไม่รู้
ก็ลอยนิวก็เล่าให้ฟังว่าเขาโดนอะไรยังไงบ้างเป็นยังไงยังไง
เขาขอโทษ เขาขอโทษเขาก็แบบเออเขาผิดเองเพราะภาพเขาตัดไป อืม
เพราะว่าตอนนั้นเขารู้สึกว่าเหมือนกับเหมือนกับมีอะไรมาเครื่องใส่เขา
แล้วเขาก็แบบปุ๊บไปรู้สึกตัวอีกทีคือแบบอ้าวนิวหายไปไหน
แล้วถึงได้ไปเห็นข่าวว่าเอ้า นิวนิวไปพูดว่าเขากระทืบว่าเขาเตะปาก
หลังจากนั้นก็เลยแบบ ติดต่อนิวนิวไม่ได้แล้วพยายามโทรหาพยายามโทร
พอนักข่าวไปถามเขาบอกเขาไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย
นิวเขาก็เลยยิ่งโกรธเขาก็เลยไปแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยหมด
พอเสร็จปุ๊บผมก็ถามถามเข้าไป มีอยู่คำถามหนึ่งผมก็ถามว่า
เติ้ลพี่ถามเติ้ลหน่อยเถอะคือคือพี่สังเกตเห็นว่า
เพราะเขาแบบพูดแล้วเขาลอยไงพี่ก็ถามว่าเติ้ลเติ้ลไม่สบายหรือเปล่า
เขาบอกครับผมไม่สบายบอกเติ้ลเป็นอะไรเติ้ลเปิ้ลเปิ้ลเป็นอะไร
อะไรอย่างเงี้เขาบอกว่าเขาก็แบบมีเป็นซึมเศร้า พี่ก็ตกใจว่า อืม
เขาตอบเป็นซึมเศร้าในรายการ นะพี่ก็เลยแบบหันไปบอกทนายเอ่อ
อะไรนะ ทนายภัยศาลกับตัวของนิวนิว
พี่ก็บอกว่า คือพี่ก็รู้เลยว่าเฮ้ยมันมันมันไม่ควรแล้วล่ะที่จะมีการ
แบบว่าพูดจาอะไรที่มันแบบดุดันหรืออะไรกันอย่างเงี้พี่ก็เลยบอกว่าขอให้แบบ
เหมือนกับระวังคำพูดหน่อยอืมเพราะว่าตอนนี้เราคุยกับคนที่เรียกว่าเป็น
เป็นเป็นโรคซึมเศร้าเออพี่อยากให้เขาแบบค่อยค่อยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบ
เรื่องนี้เพราะในเบื้องต้นเขาบอกมาแบบนั้นซึ่งข้อเท็จจริงพี่ไม่เคยรู้มาก่อน
ที่คุยกับแกก็ดูคุยปกติ ทนายไพศาลแกว่าอย่างนั้นนะเออ
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็คุยคุยกันไปปรากฏมีอยู่ทีนึง
ทนายภัยศาลเขาก็พูดว่าเนี่ยคุณก็ต้องลูกผู้ชายคุณต้องอย่างนี้เหมือนกับเขาก็รักลูกเขาอะ อืม
มันเป็นเหมือนลูกเขาจริงๆอะเพราะเขาดูแลกันมาอย่างเงี้ย ต้นก็ลุกเงี้ยวุบขึ้นมา
พี่ก็เฮ้ยพี่ก็ตกใจลุกมาปุ๊บยกมือไหว้ เอ้า
พี่บอกเติ้ลใจเย็นไว้พี่ที่หลังบอกพี่หน่อยจะลุกแบบนี้พี่ก็กลัวมันจะมีเรื่องมีราวอะไรกัน พี่ตกใจ อืม
ก็ให้เขานั่งอ่าตอนเนี้ย อ่าตอนที่เขาไหว้เนี่ย พอไหว้เสร็จผมก็โอเคให้นั่งนะ
แล้วก็พูดคุยกันต่อทนายภัยศาลเขาก็ยังแบบพูดจาแบบดุดันอยู่อยู่บ้างอะนะ
คุยคุยเสร็จปุ๊บ สุดท้ายเนี่ยก็เลยถามบอกว่าตอนเข้าไปในเรือนจำอะ
ก่อนออกมาเนี่ยคุณได้กินยาไหม อืม
บอกเขาไม่ได้กินยาพี่ก็เลยบอกว่าถ้าไม่ได้กินยา
เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวไงพี่จะขออนุญาตแบบดูแลให้นะ
เดี๋ยวพี่พาไปหาคุณหมอก็ได้ พี่ก็พยายามแบบทำทุกอย่างอะนะ
คือเพื่อให้รายการมันซอฟต์ อืม
คือตอนนั้นพอเรารู้ว่าเขาเป็นผู้ป่วยแล้วเราก็ต้องให้เขาซอฟต์แล้ว
เพราะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นจริงหรือไม่จริงอันนี้ตอบไม่ได้
เพราะใครก็บอกได้ผมเป็นโรคซึมเศร้าครับผมเป็นโรคตอบไม่ได้อันนี้พูดจริง
แต่ด้วยอาการที่พี่มองอะพี่ไม่ไว้ใจพี่ก็ต้องทำรายการให้มันซอฟต์
ถูกไหมฮะสุดท้ายเนี่ยเขาก็เอาดอกไม้มา
พี่ก็เห็นคนถือดอกไม้ขึ้นมาพี่ก็คุณจะเอาอะไรมาเหรอ
เขาบอกเขาเอาดอกไม้มาแล้วเขาก็มาขอโทษนิวนิวเขาก็กอดกันในรายการ
เขาก็ไปขอโทษอย่างเงี้พี่ใจพี่ยังอยากบอกว่า
อยากจะบอกเติ้ลบอกว่าเติ้ลขอเขาแต่งงานไปเลย อืม
จะได้จบจบอะไรอย่างเงี้ย เสร็จ เรื่องราวจบลงแค่ตรงนี้
ส่วนตัวของนิวนิวเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่นะ
คือเขาอยากให้เติ้ลเองเนี่ยไปรักษาตัวก่อนไปดูแลตัวเองก่อน
ถ้าต้องรักตัวเองก่อนนะถ้าไม่รักตัวเองอะ
จะรักเขาได้ยังไง จะรักคนอื่นได้ยังไง
นี่คือประเด็นแรกนะฮะ เรื่องจบในรายการเท่านี้ปั้ง
เสร็จปุ๊บมีทีมงานส่งมาพี่ภัยศาลถูกด่าแล้ว
พี่ภัยศาลถูกด่าแล้วเพราะว่าไปเล่นเรื่องของเอ่อ
คนเป็นโรคซึมเศร้าทำไมถึงไปดุโรคซึมเศร้า
นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นจนกระทั่งทนายภัยศาลเนี่ย
เขาก็เลยแถลงข่าวร่วมกันสามคนอืมเขาก็บอกว่าเขาขอโทษแล้วกัน
ที่เขาใช้ไม่ใช่ขอโทษแล้วกันเขาขอโทษที่เหมือนแบบใช้
ใช้คำพูดที่มันดุดันเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าเติ้ลเป็นจริง
เพราะว่าตอนที่คุยกับเขาก่อนหน้านี้เขาคุยกันปกติมาก
อืมเออคุยกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
เติ้ลเองเนี่ยคือบอกว่าเติ้ลเองเนี่ยเป็นเอ่อไม่ใช่อะไรวะ
เป็นแพนิกคือแพนิกจะเป็นคนที่กลัวตาย ถูกไหม อาจจะมีอาการกลัว
จะเป็นกลัวตายจะตัวตัวสั่นใจมือแต่ถ้าเป็นซึมเศร้าเนี่ย
จะเป็นคนอีกแบบนึงคือจะมีความแบบดิ่งอยากจะแบบฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ย
คืออันนี้ผมไม่รู้ผมไม่ใช่หมอนะแต่เท่าที่ผมรับรู้มาหรือคุยกับคุณหมออะไรอย่างเงี้ยนะ
คือคือมันจะต่างกัน ก็เลยไม่รู้ว่าก็เลยสับสนกันว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
แต่ไม่เป็นไรคือภัยศาลเขาก็เลยขอโทษว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะ
เติ้ลก็บอกเขาผิดเองเขาที่มาเนี่ยคือคือคือเขาเขาเป็นคนขอมาเองว่าเขาอยากจะมาขอโทษ
แล้วอยากจะมาตามง้อขอคืนดีพี่ก็พูดในรายการบอกว่า
คนพี่ก็บอกเติ้ลบอกเติ้ลรู้ไหมคนที่ เอ่อเหนื่อยที่สุดเนี่ย
ไม่ใช่เติ้ลไม่ใช่ใครนะไม่ใช่คนที่เป็นคือคนที่ต้องดูแลคนที่เป็นโรคซึมเศร้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตนะ
ไปหาคุณหมอซะ เออแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีแล้วกลับมารักกันให้มันแบบให้มันมีชีวิตชีวาสดชื่น
มากกว่าที่เป็นอยู่ทุกอย่างมารักษากันได้มันเรื่องมันเป็นเรื่องของสารเคมีที่หลั่งในสมองอาจจะแบบ
นะจะมีคนจัดการให้ทุกอย่างแล้วก็จะเป็นประธานในการจัดงานบวชให้
เพราะเติ้ลเขาอยากจะบวช นี่คือจบ
ไม่จบแค่นั้นผมโดนด้วย
ทำไมถึงไม่มีการศึกษาประวัติก่อนว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าออกมา

ไปแชร์นะผมบอกเลยผมไม่รู้

ผมไม่รู้ ใครจะไปรู้

ถามคนสนิทคุณรู้ไหมเขาเป็นโรคซึมเศร้า
ผมถามหน่อยอะ ไม่รู้ค่ะ

กว่าปี คนสนิทอย่างคุณยังไม่รู้เลย

บางคนบอกไม่ควรทำไมไม่เอาหมอมาด้วย

อะไรกันวะแบบบางทีเชื่อป่ะในใจ มันแบบ มันต้องแบบเข้าใจกันบ้างอะ
คือไม่ใช่กูจะต้องแบบ แม่งเอ้ยกูสุดแล้วกูกูมีความรู้กูดีกูเจ๋ง
กูแบบอย่างนี้ไม่ถูกนะอะไรอย่างนี้มัน คุณต้องดูบริบทที่มันเกิดขึ้น
ไม่มีใครรู้ผมก็เพิ่งรู้พร้อมกับคุณในรายการ
แต่บางคนก็บอกเขารู้มาก่อนว่าเติ้ลไม่สบายผมก็รู้ว่าเติ้ลไม่สบาย
ผมเคยอะรถเมเติ้ลเป็นอะไรตอนนั้น ตอนนั้นเหมือนเป็นอะไรสักอย่าง ที่แบบ แพนิคไม่ใช่เหรอ
ที่เขาแบบเลือดออกในกระเพาะอะไรสักอย่าง กินเหล้าแล้วเลือด
เลือดออกในกระเพาะ ที่เขากินเหล้าเยอะเพราะเขาเครียดอันนี้ที่เขาพูดอะ ใช่ไปอยู่โรงพยาบาลอันเนี้ย
แต่โรคซึมเศร้าไม่มีใครรู้เขาเพิ่งมาพูดเนี่ยวันนี้
หรือเขาอาจจะพูดที่อื่นแต่ผมไม่รู้ผมอันนี้ผมบอกผมไม่รู้
แต่พอเขาพูดว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าผมก็พยายามแบบคือซอฟต์ทันทีอะ
เป็นแบบซอฟต์ทันทีคือแบบเออพยายามแบบคุยทุกอย่างให้มันอยู่ในมุมมองของ
ของการที่เราคุยกับคนที่มันแบบไม่สบายจริงๆอะไรอย่างเงี้ย อืม
นั่นน่ะคือบางทีก็แบบมาบ่นนู่นบ่นอะไรคือโอเค
ผมก็อันไหนผมขอโทษได้ผมขอโทษนะ แต่อันไหนที่ผมรู้สึกผมอึดอัด
ผมก็บอกนะผมอึดอัด เออหรือทนายไพศาลที่เขาพูดไปอันนี้ผมเข้าใจว่า
โอเคเขาอาจจะรุนแรงเกินไปเพราะผมเองก็บอกเขาแล้วว่า ใจเย็น
คืออันนี้เราคุยกับคนที่เขาบอกเขาป่วยอยู่เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องใจเย็น
แต่สุดท้ายเขาก็ออกมาขอโทษอะไรอย่างเงี้ย อืม
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยอะอืม
แต่เจตนาบอกเลยนะ เจตนาผมเจตนาทนายไพศาลเจตนานิวนิว
ไม่เคยจะไปด้อยค่าว่าเขาป่วยนะเรามีแต่อยากจะให้เขาไปรักษา เออ อืม
ถ้าเขาเป็นจริงเรายินดีผมก็บอกผมจะเป็นคนพาไปเองไหม
ผมจะจัดการให้ทั้งหมดผมจะเป็นผู้ปกครองให้เอ็มจะทำให้หมด
อะไรอย่างเงี้เพราะตอนนี้ผมก็ดูเหมือนเขาแบบ เหมือนเขาฟิ
ฟิลเขาแบบไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยอืมแต่สุดท้ายหลังจากจบรายการมา
ผมก็เขาก็มากอดผมนะเออก็กอดกันเขาก็แบบโอเคแบบขอบคุณนะพี่หนุ่ม
อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเออช่วยให้ผมได้มาคุยกับนิวอะไรอย่างเงี้
งั้นผมคงไม่ได้มาผมแบบผมเครียดมากเลย
ผมอยากเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยอืมเนี่ยคือนี่คือเบื้องหลังทั้งหมดที่เล่าให้ฟัง
ก็แสดงว่าก็คือเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานแล้วเหรอคะ?
แต่ทำไมข่าวก่อนหน้านี้เขาก็ยังยังหวานยังสวีทกัน เขาอยู่ด้วยกัน
เขาก็เป็นแฟนกันเขาอยู่ด้วยกัน เขาอยู่ด้วยกันเขาอยู่ด้วยกัน แต่ว่าหลังจากมีปัญหา
ที่ว่ามีการใช้กำลังคือเติ้ลน่ะไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เติ้ล
ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนจนกระทั่งเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วออกมา
พอไปอยู่ที่ชายภูมิวันแรกเอาเท้าเหยียบหน้าเขา อืม
เอาเท้าเหยียบหน้านิวแต่นิวก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็งง
ทำไมถึงเป็นแบบนี้หลังจากนั้นครั้งที่สองไปเชียงใหม่ด้วยกัน อืม
เติ้ลไปดื่มเหล้ามาแล้วเอ้ยดื่มเบียร์มาสามสี่ขวด
แล้วเมาเสร็จปุ๊บเนี่ย พอนิวพูดถึงเออพ่อค้าเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปเจอกับพ่อนะให้พ่อเนี่ยพ่อภัยศาลนะพ่อเอ๋นี่
เตะหน้าเขาเปรี้ยงเลย เตะหน้าเขาแบบหน้าเนื้อฉีกหมดเลย
อะไรอย่างเงี้ยอ่าเผือกฉีกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมันก็เป็น
อาการในช่วงนี้ประมาณระยะเวลาสองเดือนอย่างนี้เหรอพี่ถึงไหม?
ไม่ใช่นี่เพิ่งเป็นเนี่ย ใช่ เพิ่งเดือนนี้เลยเหรอคะ อืมถึง
เพราะก่อนหน้านี้เขาก็ยังโพสต์แบบมีงอนกันบ้างก็ยังง้อกัน
ใช่ใช่ใช่ใช่เพิ่งเป็นอืมนั่นแหละเพราะตอนแรกที่เราคุยกันเมื่อวานอะ
เรายังคิดกันอยู่เลยว่าเอ๊ะมันเขาสร้างเรื่องขึ้นมาหรือเปล่าวะ
ก็เลยปรากฏมันไม่ใช่มันเป็นมันเป็นเรื่องจริงจริงอืม
นั่นแหละก็เลยก็เลยเอ่อเล่าให้ฟัง นะฮะสำหรับบางคนอาจจะ
เงี้ยที่เขาแบบมีการแบบตัดสั้นสั้นมาหรืออาจจะแบบเออ
เขาพูดกันปุ๊บกูขอพูดด้วยอืมอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยพูดแบบนี้แล้ว
กูได้รีทวิตเออกูกูรีกูเอาด้วยกูแสดงความแบบเหนือหน่อยอะไรอย่าง
เนอะคือบางทีแบบ คือต้องดูบริบทด้วยนะเรื่องบางเรื่อง
อะไรอย่างเงี้ยจริงจริงไม่งั้นมันลำบากอะ อืม เนาะ
แม่แม่ต้องต่อล่ะเรื่องนี้ก็ทิศสมปองไงใช่ไหม
ติ๋งก็บอกเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถ้าใครไปสงสัยว่าเขาเป็นอะไรกับ
คุณสมปองหรือเปล่าเขาบอกเลิกคิดเถอะรู้สึกเมื่อวานเขาไปออกกับคุณทิน
ใช่ไหมน่ะแล้วก็บอกว่าอย่าไปคิดเลยว่าแบบว่าเขาเป็นอะไรกัน
เขาเขารักลูกแต่เขาแบบทำทุกอย่างเพื่อลูกได้เหมือนกับคุณสมปอง
ไปมีปัญหากับลูกเขาเขาว่าอย่างนั้น คือวันนี้ผู้จัด
ละครนะฮะเจ้าของสินค้านำโดยคุณอุ๊บวิริยะแล้วก็นางสาว
พีรวรรณพัฒระสินสุนทรเนี่ยเขาเดินทางมาร้องเรียนแล้วก็
ร่วมแถลงข่าวที่บ้านของคุณศรีสุวรรณจันยางที่เมื่อวาน
รู้กันอยู่แล้วเนี่ยในรายการเราคุณศรีสุวรรณคุณหนุ่ม
ก็โทรไปแล้วนะฮะเขาก็บอกว่าถูกพอสอชื่อดังเนี่ย
หักหลังด้วยการลบไลฟ์ ขายกล่องสุ่ม
ตอนแรกเนี่ยรายได้ทั้งหมดจริงแล้วเนี่ย
เพื่อหารายได้ถวายวัดประสิทธิเวชคลองสิบห้า
จังหวัดปฐุมธานีซึ่งนางสาว
บุษรินเขาเปิดเผยว่าเขารู้จักกับทิศสมปองตั้งแต่ยังเป็นพระ
ถามว่ารู้จักไหมรู้จักแต่เป็นพระ ตนเองน่ะอยากทำกล่องสุ่มบุญ
กล่องนึงเนี่ยก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพราะฉะนั้นไอ้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย
เขาจะเอาเอาสินค้าก็จะทำเอาสินค้าจากผีน้องดาราเนี่ย
นะฮะเขาก็ตอบรับบอกว่าจะมาช่วยไลฟ์ขายกล่องสุ่ม
ซึ่งเป็นงานการกุศลไม่มีเรื่องค่าตัวเขาว่างั้นคือ
โอเคละไม่มีค่าตัว ความตั้งใจพวกตน
ถ้าขายกล่องสุ่มได้ห้าหมื่นกล่องก็จะซื้อรถตู้ถวายเลยนะ
จะซื้อรถตู้ถวายวัดประสิทธิเวศเนี่ยแต่ถ้าขายได้หนึ่งแสนกล่อง
ก็จะไปซื้อรถฉุกเฉิน ลงมันจะขายได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
จนกระทั่งหนึ่งกุมภาพันธ์ถึงวันไลฟ์ขายหมอปลาเหรอที่นั่งอยู่
ไหน อุ๊บวิริยะ นั่นน่ะ อุ๊บวิริยะอ๋อโทษทีผมคิดว่าหมอปลา
หมอปลาตามพระอยู่หมอปลาไปตามพระอยู่ใช่ไหมวันนี้
พาดหัวเหรอใช่ใช่นะครับซึ่งถึงวันไลฟ์ขายกล่องสุ่มอะ
พอจบไลฟ์ไม่ถึงชั่วโมงนะครับทิศสมปองก็ลบไลฟ์ออกจากเพจเข้าไปเลย
มันผิดเหรอวะอย่างนี้เขาก็ไม่ได้เงินก็เหมือนแบบว่าตัวเองเหมือนแบบลบไลฟ์ออกจากเพจน่ะ
ตนก็สงสัยว่าลบไลฟ์ทำไมนะฮะก็เลยโทรหาทิศสมปองเพื่อสอบถาม
แต่เขาก็ไม่รับสายหลังจากนั้นทิศสมปองก็ไปมีประเด็นกับคุณติ๋มทีวีภู
ก็ออกมาพูดอ้างว่าทำงานการกุศลมีการเอ่ยชื่อว่าประสิทธิเวชเนี่ย
ทำให้ตนเนี่ยเรียกว่ามันไม่ใช่หรือเปล่าแล้วเขาเนี่ยออกรายการพร้อมกับพูดว่า
ต้องลบไลฟ์เพราะมีคนคอมเมนต์ไม่ดีเยอะเขาว่าอย่างนั้นหลังเป็นข่าว
ตอนที่โทรคุยกันก็พูดว่า ถ้าจะไลฟ์อีกครั้งหนึ่งพี่ๆก็ต้องพาพวกดาราเนี่ยมากราบ
ขอโทษผม ปรากฏว่าวันนี้คุณศรีพี่ศรีเนี่ยนะฮะก็กล่าวว่า ถึงเรื่องเนี้ย
แม้มันจะไม่ผิดกฎหมายแต่อยากจะสะท้อนความจริงอีกมุมหนึ่ง
ไม่อยากให้สังคมเนี่ยมองด้านเดียว เขาอาจจะมีสีเทา
สีมืดจากการคุยกับพี่ทราบว่าทิศสมปองเนี่ย
เอากิจกรรมการกุศลเนี่ยไปแอบอ้างตอบโต้กับคุณติ๋มทีวีภู
ผมให้เผชิญกับกรรมที่เขาได้ทำไป
ก็คืออย่างที่บอกว่าผิดกฎหมายไหมคงไม่ได้ผิดหรอกนึกออกปะล่ะ
คือแต่ว่าทางสมปองเขาออกมามาสวนไหม เขาก็ยังไม่ออกมาใช่ไหม
เขาออกมาพูดอะไรว่าเขาก็ยังเป็นไอ้ปองต่อไปเขาก็แบบเออจริงเขาสามารถที่จะ
นี่ความจริงเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับความสง่าผ่าเผยในชีวิตหลังจากนี้ต่อไปก็คือ
แม้จะเป็นเรื่องที่ผมควรพูดผมก็จะไม่พูดถึงมันอีกถึงแม้ผมจะมีพื้นที่
แล้วก็มีโอกาสในการตอบโต้มากแค่ไหนก็ตามแต่เขาจะไม่พูดอีกแล้วเรื่องนี้
ใดที่ยังมีคนติดตามผมในพื้นที่แห่งนี้ผมยังจะเดินหน้าต่อไปนะครับ
เพื่อสร้างความสุขเสียงหัวเราะต่างนานาจากไอ้ปอง
คือผมว่าเรื่องนี้ผมบอกเลยนะ มันมันมันไม่มีใครติดใจไม่อะไรหรอก ไม่ไม่เป็นเรื่อง
แต่เรื่องที่สมปองจะต้องชัดเจนก็คือไอ้เรื่องที่ดินเนี่ย
ว่าจะยังไงสมปองต้องออกไปเคลียร์ เท่านั้นเองว่ายังไง
เข้าใจว่านั้นคือเคลียร์กับผมไปแล้วส่วนหนึ่งนะแต่วันนี้พอเรื่องมันมันมีเรื่องของป่าไม้
จะพูดผ่านพื้นที่ของตัวเองก็ได้หรืออะไรก็ได้
ในกรณีที่พูดถึงเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาหนูก็ไม่เห็นมีใครมากระจ่างว่าคือสีเทาคืออะไร
เออไม่เห็นมีใครพูดเพราะพี่ติ๋มก็พูดมารอบนึง

ไม่หรอกแต่คุณบุ๋มแกบอกแล้วบอกว่าจริงแล้ว

แล้วไปเอาไปแบบเอาไปสั้น

ก็เลยเหมือนกับแกไปไปพูดในเหมือนกับเหมือนกับไปโยนโยนถังให้โยนระเบิดให้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆพี่บุ๋ม
ซึ่งจริงคุณบุ๋มเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ก็เลยใช้คำว่าเขาขอไม่พูดดีกว่าเพราะเขาไม่รู้เรื่องนี้จริง

ซึ่งผมก็บอกไปแล้วว่า วันนั้นผมก็ในรายการผมก็พูดนะ
คุณบุ๋มเขาไม่ได้ว่าคุณนะ คือเขาบอกเขาไม่ได้ออกจากปากคุณบุ๋มด้วย
เขาแค่บอกว่าเขาไม่รู้ว่าอะไรกันแต่
คุณป้องก็อาจจะแบบได้ดูแค่คลิปสั้นหรือเปล่านี่ผมไม่รู้ไง
แต่ผมว่าสมปองควรจะต้องโทรไปคุยกับพี่บุ๋มคุณบุ๋ม
คำว่าสีเทาหวยเถื่อนอะไรอย่างนี้เหรอก็ไม่รู้อะ
คือสีเทาใหม่ในกรณีคือโดนจับไหมผิดกฎหมายไหม
ไม่หรอกวันนั้นผมลืมถามอีกเรื่องหนึ่งไป
เพราะมีคนไปเมาส์ว่าแกเล่นบอล

อันนี้คือสมปองถ้าดูอยู่หรือคนมีคนใครรู้จักสมปองดูอยู่ก็ไปบอกเลยว่าให้เขาออกมาชี้แจงนิดนึงแล้วกันว่าเขาเล่นหรือไม่เล่น

คำว่าไร้สีเทาจะให้เขาชักชวนเหรอ
แบบเล่นการพนันออนไลน์เพราะไลฟ์ของเขามีคนดูเยอะมากนะ
เขาคงไม่โง่มาฆ่าตัวเองหรอกแต่ไอ้เรื่องเนี่ยไอ้เรื่องไลฟ์ขายกล่องสุ่มเนี่ยถ้าอ่านไปอ่านมามันก็ไม่ได้ผิดถูกต้องไหมล่ะ
เพราะว่าก็ไม่ได้เป็นการว่าจ้างจะไปเอาอะไรผิดเขาได้อะ

แต่ก็เหมือนแบบว่าเอาออกมาพูดว่าเอาไปลบทำไมถามว่าเขาไลฟ์ไหมเขาก็ไลฟ์แต่เขาลบก่อน อันนี้ก็ไม่รู้อะผิดถูกยังไงเขาอะแต่อีกคนนึงเขาก็บอกว่าเขาเสียหายเขาก็เสียหายนี่คือวันที่ไลฟ์กันเขาก็ไลฟ์อยู่นี่ไงอืม
แต่ก็เหมือนกับเฟซบุ๊กก็เป็นเพจของเขาหรือเปล่าล่ะใช่ไหมล่ะอืม
เขาก็ไม่ได้ค่าจ้างเขาก็บอกเขาไม่ได้ค่าจ้างเขามาทำเพื่อทำบุญ นี่ อะนะครับ ก็เดี๋ยวตามกันต่อ กันต่อ
เอาเรื่องของเด็กสองขวบถูกถูกงูเห่ากันหน่อยอันนี้น้องสันสันเนี่ย น้องสันสัน
บนแผ่นปูนภายในบ้านพร้อมกับระบุข้อความบอกว่าอันนี้มันจะเป็นบทเรียนจนวันตายเลย
อย่าเอาแผ่นหินแผ่นปูนมาวางเอาไว้ในบ้านกันนะครับ
มีพิษจะเข้าไปอยู่อันตรายมากโดยเฉพาะกับเด็กเล็กแล้วก็คนแก่
อันนี้นะคะคือน้องสันสันกำลังนั่งเล่นดินอยู่ คือเหตุการณ์นี้เนี่ย
ด้วยความที่น้องเนี่ยเขาก็ถูกงูอะค่ะ งูเห่ากัดไปที่แขน งูเห่าด้วย
ใช่แล้วตัวคุณพ่อเองเขาเองเขาก็แบบว่าหกชั่วโมงผ่านไปทีแรกเลยเนี่ย
ลูกยังอาการโคม่านะคะให้น้ำเกลือยาฆ่าเชื้อเจาะเลือดตรวจทุกอย่างจนพลุนไปหมด
ให้ยาแก้แพ้แล้วรอฉีดเซรุมแก้พิษงูเห่า
เวลาทุกนาทีตอนนี้ผ่านไปอย่างเชื่องช้าแล้วก็มีค่ากับชีวิตมาก
ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีรอดมาดูความสวยงามของชีวิตนะลูก
อันนี้คือตั้งแต่ตอนช่วงแรกเลยนะคะล่าสุด คุณพ่อก็มีการอัปเดตอาการของน้องซันซันเพิ่มเติมค่ะ
บอกว่ายี่สิบหกชั่วโมงผ่านไป ได้รับข่าวดีขึ้นมาหน่อย
นิ้วมือข้างที่กัดเนี่ยที่ถูกกัดนะคะเริ่มกลับมากระดิกได้
เนื้อยังไม่ตายความหวังกลับมาอีกครั้งจากการสอบทราบเนี่ยนะคะอืม
ก็ว่าเด็กถูกงูกัดก็คือเด็กชายสันเด็กชายปุณพัฒน์นะคะอายุสองขวบห้าเดือน
ตอนนี้เนี่ยอาการพ้นขีดอันตรายแล้วแต่คุณหมอต้องให้เฝ้าดูอาการ
เพื่อป้องกันการติดเชื้อด้วย ทางด้านนายกังสดาลพ่อของน้องซันซันเนี่ย
เปิดเผยบอกว่าตัวเองมีลูกสองคน คนเล็กเนี่ยอายุขวบเศษค่ะ
ฝากให้แม่ภรรยาเลี้ยงอยู่ที่บ้านโคกเพชรจังหวัดบุรีรำ
วันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองก็พาน้องสันสันเนี่ย
เยี่ยมคุณยายแล้วก็น้อง หลังจากที่มาถึงที่บ้าน
น้องสันก็เห็นเนี่ยค่ะเข้าไปคุยเขียเล่นตามภาษาเด็ก
ตัวเองก็เอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ นี่พ่อ
หลังจากนั้นเวลาประมาณสิบเก้านาฬิกาก็มีการนั่งล้อมวงกินข้าวกับครอบครัวกันอยู่
แต่ก็ยังปล่อยให้น้องสันเนี่ยเล่นดินตรงนั้นต่อไป
จนได้ยินเสียงลูกร้องเนี่ยค่ะ

ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะถูกแมลงกัดหรือเปล่า
ก็วิ่งเข้าไปดูพบว่าบริเวณข้อมือขวาเนี่ยมีแผลเขี้ยวสัตว์สองเขี้ยว
ตนรู้ทันทีว่าเป็นเขี้ยวงูค่ะ
ก็เลยรีบเอาผ้ามารัดข้อมือน้องเอาไว้
จากนั้นเปิดแผ่นปูนค่ะ
เปิดฝาท่อขึ้นมา ไอ้แผ่นปูนอันเนี้ยที่เขานั่งอยู่เนี่ย ที่น้องนั่งอยู่เนี่ยใช่ไหม

เปิดขึ้นมาปุ๊บ ใช่เลย แผ่นนี้ป่ะ
งูเห่าหนึ่งตัวมันขุกอยู่ในนั้นนะคะ
ตอนนี้ก็คือคุณพ่อบอกว่ารู้สึกสบายใจขึ้น
ว่ามันมีสัตว์มีพิษไปอาศัยอยู่หรือเปล่า
เพราะว่าเคสอื่นอาจจะไม่โชคดีเหมือนตนที่ลูกปลอดภัย
สำหรับงูเนี่ยค่ะต้องบอกว่า
เป็นงูมีพิษเนี่ยมันมีพิษอยู่สองชนิด
ก็คือมีผลต่อระบบประสาทแล้วก็มีผลต่อระบบหลอดเลือด
งูที่กัดน้องสันเนี่ยเป็นงูเห่าพิษเนี่ยนะคะ
จะมีผลต่อระบบประสาททั้งนี้เนี่ยถ้าได้ตัวงูที่กัดมาให้แพทย์ดูเนี่ย
จะรักษาได้เร็วซึ่งคุณพ่อเนี่ย เขาเอางูไปด้วย
เพราะวันนั้นเขาให้คนในบ้านช่วยกันแบบทุบงูแล้วก็เอางูเนี่ยไปที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ
สำหรับอาการของน้องสันตอนนี้อาการปลอดภัยแต่ต้องเฝ้าดูอาการ
เรื่องของการติดเชื้ออีกสักระยะหนึ่งค่ะไปฟังเสียงคุณพ่อน้อง
ไปฟังเสียงคุณพ่อเขาหน่อยฮะ เวลาเด็กเล็กเล่นก็อยากให้ ระวังดูแลเอาใจใส่ให้มากกว่านี้
ผมก็ คิดไม่ถึง แล้วก็ไม่ควรเอาพวก กระถางต้นไม้เนอะ
ถ้าถ้าผมมองนะกับพวกไอ้ ถ้าเจอเคสแบบนี้ก็พวกไอ้
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะตัวหนอนอะไรที่มันปูพื้น
ก็ไม่ควรมา ใกล้บ้านเวลาลูกเล่นดินทรายก็เราก็ควรจะไป เช็คก่อนก็ดี คุณพ่อก็ออกมาเตือนเรื่องนี้กันนะคะ ก็ดูสิ งูมันอันนี้มันกัดเราตายนะถ้ามัน งูมัน แล้ว ตายดิ ตายตายตาย
ดีนี่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นออร์แกนิกโรสแมรี่และออร์แกนิกคาโมไมล์
เนี่ยนะฮะคุณเติ้ลตะวันก็ส่งข้อความมาหาผมบอกว่า
ขอบคุณครับพี่ชายเติ้ลจะไม่ดื้อ

เดี๋ยวหนูหนูนึกว่าพี่เติ้ลตะวันส่งหาพี่เลย
ไม่ไม่ใช่เติ้ลตะวันเติ้ลธนพล
คือผมอะคุยกับต้นต้นตะวันมากกว่าต้นธนพลไง

อันนี้เติ้ลธนพลนะส่ง

แล้วพี่ก็ส่งยิ้มอย่างนี้ไปติ๊กติ๊กติ๊ก
อืมนั่นแหละอ่านะ
ก็ให้บอกคือคืออยากให้ไปดูรายการก่อนนะ

ผมเพิ่งรู้วันนั้นไอ้เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้วันนี้

ว่างๆอันนี้คือไม่ได้อะไรนะไม่ไม่ใช่แบบประชดประชันนะ
ว่างถ้าอยากทำลองมาทำรายการหนกระแสกับผมดู
อยากให้มานั่งดูว่าวิธีการทำงานเป็นยังไง
มันยากไม่ใช่อยากให้มาดู
ที่แบบเวลาเวลาพูดอะว่าแบบ

อยากให้มาทำอยากให้มาลองทำ
จะได้รู้ว่าการทำงานแบบนี้มันเป็นยังไง
ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะนะ
คุณทำรายการสดคุณก็รู้ถูกป่ะ
มันคือการแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าตลอดเวลา
มันไม่มันไม่สามารถมีใครรู้เลยว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง

เรื่องนี้หน่อยหลายคนตามกันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
คุณพี่หมอปลาตอนนี้เขาเป็นแบบมือปราบสัมภเวษี
ตอนนี้ไปเป็นมือปราบพระแล้วเนี่ยพี่
อ๋อเหรอ คือมีคนมาร้องเรียนเรื่องเจ้าอาวาสกันเนี่ย ที่คาดหัวใช่ไหม ใช่
ก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะ
เกิดขึ้นที่วัดบางยะแพรกนะครับ

บอกว่ามีหลวงพ่อเจ้าอาวาสเนี่ยนะครับ
ท่านก็เป็นพระที่เรียกว่าแก่พรรษานะ
แล้วก็อยู่ที่แห่งเนี้ยที่วัดแห่งเนี้ยมานานแล้ว

ปรากฏชาวบ้านชาวช่องเขาเอือมระอามากเลยนะฮะ
กับการที่ทางเจ้าอาวาสท่านนี้เนี่ยนะครับ

แล้วก็บอกเคล้านารีด้วยนะฮะ

ก็เลยได้มีการ วางแผนนะฮะว่า จะ
จับให้ได้ว่าพระเนี่ยมีทำแบบนี้จริงหรือเปล่า

มีคนส่งเป็นคลิปวีดีโอไปให้นะฮะ

เดินเข้าไปในกุฏิแล้วหายไปเลยตั้งแต่ประมาณสัก

แล้วก็ไม่ออกมาอีกเลยนะคุณผู้ชมครับ
หลังจากนั้นนะฮะหมอปลาก็ตามนักข่าวไป

พี่หนุ่มผมจะไปเนี่ยพี่หนุ่มไปกับผมไหม

แล้วก็สะพายกระเป๋าสีดำเนี่ยเดินเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปเอ่อ
เลี้ยวขวาเนี้ยนะอ่าแล้วก็เข้าไปแล้วก็หายไป อืม ทีนี้เนี่ย อืม
หลังจากไปถึงเนี่ยนะฮะทางเจ้าอาวาสเองไม่ยอมออกมา
ไม่ยอมออกมาแต่ว่าที่กุฏิเนี่ยเปิดแอร์นะครับเปิดแอร์
ทางนักข่าวเนี่ยก็ไปเรียกนะครับสุดท้ายแกออกมาแบบนี้
พอออกมาเนี่ยเขาก็ถามนักข่าวถามเลยว่าเนี่ยหลวงพ่อ
หลวงพ่อกินเหล้าหรือเปล่าหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ได้กิน
บอกแล้วแล้วมันคืออะไรหลวงพ่อไหนอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเข้าไปหยิบแก้วมาใบหนึ่ง อะไร
ในนั้นมีเหล้ารีเจนซี่ เอาออกมานี่นี่นี่เอามาให้ดู อ๋อ เป็นรีเจนซี่จริง
เป็นรีรีเอาออกมาเสร็จปุ๊บบอกไงรู้ไหม ให้ปู่ ขึ้นปู่ ให้ปู่ไหน
คือเหมือนกับเขามีเขามีทิ้งอยู่แล้วก็มีฤษีปู่ฤษีบอกปู่ชอบดื่ม
ต้องเอาเหล้าเนี่ยถวายแต่ตัวเองไม่ได้กิน อ่า
ไม่ได้กินนะเสร็จปุ๊บเนี่ยทางนักข่าวเขาบอกขอเข้าไปพิสูจน์หน่อยได้ไหม
ขอเข้าไปดูข้างในเห็นไหมจะได้แบบสิ้นสิ้นสงสัยกัน
หลังจากนั้นเนี่ยก็ยอมพาขึ้นไปข้างบนนะฮะ
เปิดเข้าไประหว่างเดินขึ้นบันไดไปก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เนี่ยนะปู่เต็มเลยปู่เต็มเลยเห็นไหม อ่า ปู่เต็มเลย
เดินไปเปิดประตูเข้าไปปุ๊บปรากฏสิ่งที่นักข่าวเห็นมันมีเซนส์เหมือนกับไอ้ที่ผูกผมอะ
ที่คาดหัวตกอยู่อันหนึ่งเห็นไหมตรงตรงตรงหัวเตียงน่ะ
เดี๋ยวดูนะนี่นี่ห้องน้ำนะ โป๊ะแตกกันเนาะ นี่ นี่เห็นปุ๊บ เออ
หยิบมาแล้วหยิบมาแล้วของใครอ๋อของฉันเองฉันเอาไว้มัดผมเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็ใส่หัวเอาลองฟังลองฟัง ผมอะ
เวลาเราผมจะมัดตรงนี้ผมปวดหัวผม ไม่เป็นไรอาจารย์ไม่
ถ้าไม่อะไรที่ตอบไม่ได้ยังไม่ต้องตอบครับ ผมตอบเพราะเป็นเรื่องจริง เออ
มัดผมตัวเอง อ๋อ มันมันแก้ปวดหัวเหรอคะ ไม่ผมปวดหัว แต่ผมนอนผมจะท่า
ไม่หรอกผมกินยาแล้วผมจะรัด ผมจะรัด อ๋ออันนี้ตำรับตำรับยาไหนเนี่ย
โหผมคิดผมเอง โอ้ย อ่าหลวงพ่อเปิดตู้ให้หน่อย
ไปเปิดตู้คาดผมไปเปิดตู้ค่ะ
เอาออกนะบอกเวลาปวดหัวเนี่ย จะคาดแบบนี้เอาเวลาปวดหัวจะคาดหัว
คาดแบบนี้ระหว่างที่กำลังเปิดตู้อยู่ข้างล่างชั้นที่เดินขึ้นมา
มีเสียงโวยวายปรากฏมีนักข่าวท่านหนึ่งชื่อว่าคุณอาร์ม ไปเห็นนะฮะ
เป็นชุดชั้นในสีฟ้า ก็ตกใจบอกนี่มันชุดชั้นในสีฟ้านี่
หลังจากนั้นล่ะฮะ เมียของหมอปลาคือฟ้า เข้าไปดูชุดชั้นในแล้วแงะขึ้นข้างบน
ปรากฏมีผู้หญิงเนี่ยนั่งจุมปุ๊กอยู่เห็นแต่ขา นี่เห็นไหม
ผมเห็นตอนแรกผมอุตส่าห์วันนี้ผมพูดไปแล้วนะผมเอาใจช่วยพระนะ
ผมคิดว่าพระเนี่ยเอาชุดชั้นในเนี่ยนะฮะ ใส่น้ำแข็งแล้วโปะตา ใส่หัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คิดว่าแบบอ๋อนี่ตาอาตมาปวดก็เลยเอามาทาตาโปะตาหน่อย
หรือก็พยายามเอาใจช่วยออกเป็นแมสเป็นแมส อัตมาต้องใส่แมส เป็นแมส
แบบนี้ อ่าปรากฏกลายเป็นผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่นะฮะ ตำรวจก็เลยพาขึ้นไปข้างบน
แล้วก็ไปเชิญพระลูกวัดนะฮะเชิญญาติโยมที่ตอนแรกเนี่ย
ก็ปะทะกับหมอปลาปะทะกับฟ้า
แล้วก็ด่านักข่าวเยอะเลอะเทอะหมดเลย
ขึ้นไปเนี่ยนะครับก็มีการไปพูดคุยเจรจากันอยู่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมง
ก็พาทางหลวงตาเนี่ยเจ้าอาวาสเนี่ยลงมา
พาไปขึ้นรถระหว่างเดินออกไปคนสารเสริญกันตลอดเลย

อเนี่ยนะฮะลองฟังบรรยากาศตรงนี้ดู

อ่า
เสร็จปุ๊บก็พาพระเนี่ยโบกมือยืนโบกมือเห็นไหม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรฉันบริสุทธิ์

พาขึ้นรถหวอไป เอา อ่าหมอปลาก็อยู่ข้างในไง หมอปลาอยู่ ตรงไหนเธอ อืม
นี่ฮะเสื้ออุ้ยเสื้ออุ้ยเห็นไหม หนูเห็นจากอันนี้แหละเสื้ออุ้ย
เนี่ยนะฮะหลังจากนั้นก็พาหมอพาพาพระเนี่ยขึ้นรถไป แล้วก็
ปรากฏว่าศึกเลย ศึกเลย ศึก เลย อืม ควร จะศึกแหละก็ควรจะศึกนั่น แหละ
นะฮะ ปรากฏว่านี่นี่เอาลองฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย เสื่อม
ทำไมถึงยอมเกิดกันไหนไม่ผิดอะ มันตามวินัยลูก
อยู่สองสองผิดอยู่แล้ว เราไม่ทำอะไรก็ผิด ว่า
เอาก็ไม่ถามจริง ไม่เอาเนาะ แล้วหลวง ไม่ได้เอาลูก
พูดง่ายว่าอยู่สองต่อสองก็ผิดอะนะผิดก็เลยศึกแล้วศึกเลย
ไม่อยากให้เป็น อ่าโคมคามนะครับ เป็นข่าวโคมคาม
เรายอมสละเพศดีกว่า อืม ไม่อยากเป็นข่าวโครมคราม อืม
ตอนนี้โคมคามมากเลยทีเดียว เนี่ยนะ ก็พอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ
คือก็ศึกเรียบร้อยแต่ตอนนี้ไม่มีใครตามหาตัวเจอแล้วนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือตัวผู้หญิงเองเนี่ยเขาว่ากันว่าน่าจะเป็นแม่ค้าที่
เอามะม่วงมาขายให้อืมอ่าเป็นมะม่วงมาขายให้นะครับ
ก็คือคนนี้ นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ยังมีเรื่องราวของทางฝั่งหลวงตาท่านนี้
คือเจ้าอาวาสท่านนี้เนี่ยนะครับเคยไปจับเหมือนขโมยได้
หลวงตาเนี่ยก็จะตบหัวนะแล้วก็ด่านะเออเดี๋ยวเขามีภาพมาให้ดูไหมมีไหม
น่าจะมีเนอะ ไปตามอยู่หลังกุฏิคือมีแต่ขวดเบียร์ขวดเหล้าขวด ขวดเบียร์ขวดเหล้า
ก็ในในกุฏิเนี่ยก็มีนี่ด้วยมีเขาเรียกอะไรนะเอ่อเอ่อเหล้านะฮะ
มีเหล้าแล้วก็มีสปาย อันนี้อันนี้อันนี้คือตอนตอนที่จับจับจับจับเหมือนกับจับลูกศิษย์ ไว้ถวายปู่
หรือจับคนที่ไปขโมยของเนี่ยแล้วก็ตบนะแล้วก็แบบเปิดเนี่ยก็ด่าไล่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
คือชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกเขาไม่ชอบเพราะหลวงหลวงเจ้าวาดคนนี้ปากจัด
คือคือนี่คือตามข่าวนะที่ว่ามันแบบนั้นนะนะ เนี่ยนะครับ คือ หลายคนก็รู้สึกไม่แฮปปี้นะ
แล้วก็ส่วน ไวน์นะฮะที่กินเนี่ยเป็นไวน์ไวน์ซ่าๆเขาเรียก sparkling wine อะ sparkling wine
เออก็เอาไปแช่ไว้ในช่องแข็งให้เย็นให้เย็นแช่ไว้ในช่องแข็ง
ชิวชิว ชิวกะกินนี่ไง วายหิมะ เออ อยากกินวายหิมะ
นี่ไงพ่อปู่เห็นไหม อ่าดื่มเหล้านะดื่มเหล้านะพ่อปู่นะ อ่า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
อุ้ยเนาะพี่เนาะต้องอุ้ยไหม อุ้ยเนาะ อ่า เนี่ยนะครับแต่จริงๆนะอุ้ยแน่ๆเลยอันเนี้ย
ตอนนั้นน่ะผมนั่งดูอยู่นะผมนั่งดูอยู่ตลอดอะไลฟ์ผมก็ นั่งดูเออนี่นี่ ดูไลฟ์ด้วย
เหล้าที่ไปเจอเห็นไหมสองขวดแล้วก็มีนี่นี่บุรี เห็นไหม นี่
อันนี้เขาไม่กินไม่ได้นะอันนี้เป็นเป็นเป็นยาฉีดยุง แล้วก็อันนี้
กล่อง สปาย เห็นไหมฮะนี่เบอร์ไว้แต่เราเอ่ยชื่อเลย เนี่ยนะฮะ นี่จะเป็นอืม อืม
เอาไปแช่แข็งด้วยเนี่ยนะครับอันนี้คือไว้ข้างใต้เนี่ย
ผมไม่รู้ไว้ทำไม คือเอาไว้ข้างใต้ไหนรู้ไหม ใต้ เอาไปซุกไว้
ปู่ฤษี ปู่ฤาษีคือไอ้ที่ว่าเป็นเป็น อ๋อปู่ฤาษีกิน
หายไปครึ่งหนึ่งปู่อาจดึกอาจจะเอื้อมมือลงมา เอื้อมมือ
ปู่เอื้อมมือมาข้างใต้ หิ้ง เอื้อมไปข้างใต้ เขาไว้ ถวายเหรอเธอ
กิน พระท่านไม่ได้กินท่านบอกท่านไม่ได้กิน
ผมเอาใจช่วยจริงจริงนะ ช่วยไม่สำเร็จค่ะพี่ ฮะ
เอาใจช่วยไงก็ก็เห็นท่านบอกว่าเอาไอ้นั่นมารัดหัวอะไรนะ
ไอ้ที่คาดหัว ที่คาดหัวแล้วบอกว่าโอ้ไอ้นี่เป็นที่รัด
ไอ้ที่รัดหัวให้หายปวดหัว อ่าเลยนึกว่าทำอย่างอื่นด้วย

คิดว่าเออท่านคงจะเอาไปใส่น้ำแข็งแล้วมาประคบตา ตาบวม
อย่างกรณีนี้ถือว่าไหวพลิบใช้ได้ไหมคะ ตอนถ้าโดนในกรณีที่พี่หนุ่มเคยซักคนมาเยอะเนี่ย อะไรนะ
ผม เชื่อไหมผมถามน้องอาร์ม ถือว่าไหวพลิบใช้ได้ไหม
น้องอาร์มคือคนที่ไปเจอชุดชั้นในอะ ผมถามไอ้อาร์มพี่ถามจริงเหรอวะ อืม
ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ทำชุดชั้นในหล่นลงมาเนี่ย จะหาเจอไหม
เจอไหมอาร์มตอบไงบ้างไม่มีทางเจอเลย โอ้โหเพราะว่ามันเก็บแบบ
เพราะตรงจุดนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเป็นซอกด้านข้างบันไดแล้วไม่มีใครเห็น
แล้วตรงนั้นมันเป็นเหมือนเก้าอี้ที่มันเก้าอี้ขาลอยอะเหมือนเป็นโต๊ะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เขาเข้าไปอยู่ในโต๊ะ แล้วขาไม่ได้ลงพื้น เขายกคือเขาขาเขาเนี่ยเขาลอยอยู่อย่างนี้ ยกขาขึ้น
เขาอยู่อย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอยู่อย่างนี้ นึกออกไหมแล้วผ้าก็คุม
จีวอนเนี่ยคุมอยู่ นี่กูอุตส่าห์นั่งยังไม่ตัด
อุตส่าห์สาธิตท่าให้ดูดูสิ คือก็คุมอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ส่วนไอ้ชุดชั้นในเนี่ยมันหล่นอยู่อย่างนี้ พออามันไปดูอะ
พอมันล้วงมือไปหยิบมาปุ๊บเนี่ยก็ไม่เห็นไงเพราะขามันอยู่ข้างบนอย่างนี้
ถูกป่ะแล้วก็คุมอย่างงี้อืมเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า อ่า
เมียหมอปลา ก็เลยมาดูเพราะอาร์มไม่กล้าไปจับชุดชั้นใน เออ
เมียหมอปลาก็เลยมาดูมาเคลียร์ดูพอเงยขึ้นมาก็เลยมาเห็นเท้าเนี่ยแหละ
ถึงได้รู้คือถ้าเกิดไม่มีชุดชั้นในนั้นนะ ผ่าน ไม่โดนจับเนอะ
จบเลย เออ แต่หลวงพ่อเขาบอกเขาไม่รู้จักนะ หาไม่เจออีก
ไม่รู้จักอะไรคะ เขาเขามีคนไปถามก็ถามว่าอาร์ม
แล้วตกลงเขาว่าไงเขาบอกเขาไม่รู้จัก บอกเป็นญาติด้วยป่ะคะ
เออเขาบอกเนี่ยไม่รู้จัก เขาบอกงี้ เออก็ งงไปหมด
เนี่ยก็เป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยนะ ไปดูที่มุกดาหาร
คือจะบอกว่าตอนนี้แม่น้ำโขงคือน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะคะ
ชาวประมงที่มุกดาหารเองตอนนี้หยุดออกเรือไปหาปลาเพราะว่า
น้ำแม่น้ำโขงลงแบบแห้งเกิดสันดอนโผล่ขึ้นมาสิบสองกิโลเมตรอะค่ะ ยาวเลยใช่
แม่น้ำโขงแห้งเป็นประวัติการมาก ค่ะผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่า
ชาวบ้านในพื้นที่บ้านชโนธจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ได้รับผลกระทบจากน้ำโขงลดอย่างต่อเนื่องจริง
ส่งผลให้กระทบกับการทำประมงของชาวบ้านแล้วบางส่วนเนี่ยขาดน้ำทำการเกษตรด้วยค่ะ
โดยชาวบ้านที่บริเวณริมแม่น้ำโขงเปิดเผยบอกว่าปีนี้เนี่ยน้ำในลำน้ำโขงลดต่ำลงมาก
สำหรับถ้าเทียบกันในเดือนกุมภาพันธ์ของเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
ต้องบอกจริงจริงว่าปีนี้ลดลงมากกว่าปีที่แล้วอีกแล้วน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ย
จริงกุมภาพันธ์แห้งเร็วกว่าปกติค่ะจนเกิดปรากฏการณ์ผิวหินทรายใต้แม่น้ำผุดขึ้นมา
ส่วนน้ำที่เหลือในแม่น้ำโขงกว้างเกือบหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยเป็นเขตแดนของทางฝั่งประเทศสปปลาวนะคะ
สำหรับสภาพน้ำในแม่น้ำโขงพื้นที่ของอำเภอว่านใหญ่ แห้งขอดจนสันดอนทรายเนี่ยโผล่ขึ้นมาระยะทางยาวประมาณสิบห้ากิโลเมตร
เหลือพื้นที่เป็นผืนน้ำบริเวณชายฝั่งประเทศลาวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเขาส่อว่าจะวิกฤตเลยทีเดียวค่ะ
หลังระดับน้ำโขงลดลงอย่างรวดเร็วสิเนี่ยดูสิคือโดยปกติแม่น้ำโขงเนี่ยนะคะ
ระดับน้ำเนี่ยจะอยู่ที่สูงสุดระดับตลิ่งเนี่ยสิบสองจุดห้าเมตร
แต่ตอนนี้ค่ะลดเหลืออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรเท่านั้นเอง
ซึ่งเทียบกับปีที่ผ่านมาถือว่าต่ำมากเป็นตัวบ่งชี้สัญญาณอันตราย
ปลาที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเสี่ยงจะสูญพันธุ์
ว่าปลาอบพยพหนีไปหาร่องน้ำลึกไม่ทันเนี่ยมันมีโอกาสตายเลยทีเดียว ใช่ ตายฉันบอกไม่กินเมื่อก่อนโอ้โหเมย์อย่างที่เล่าให้ฟังอะเมื่อก่อนไปจะได้กินปลาปลาราชินีแม่น้ำโขงอะที่บ่อปลาบุญชูจะเป็นแบบร้านที่แบบเขาขายปลาแม่น้ำโขง
หนุ่มเออหนุ่มก็เคยไปกับฉันเนาะ เดี๋ยวนี้เธอไปไม่มีกินแล้วนะ เคย
ทำไมอะ มันไม่มีแล้วมันไม่มีอยู่แล้ว น้ำมันแห้งแล้ว
คุณกินหมดไง ไม่ใช่พี่หนุ่มน้ำมันแห้งมันมีเขื่อน คุณคุณกินหมด
ผมว่าคุณกินหมดน้ำโขงแล้ว อีบ้าหมายถึงว่าปลามันไปวางไข่ไม่ได้
เขาเรียกว่าปลาราชินีแม่น้ำโขง จริง นี่นี่นี่ ให้ดูนี่นี่ เห็นไหม อะไร
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเหยียบอย่างเงี้ย
แล้วข้างล่างมันลอยเห็นป่ะ ข้างล่างลอยเห็นไหม เออเนี่ย
ลองดูนี่นี่เห็นไหมข้างล่างลอยเห็นไหมนี่
จีวรพระใช่ไหม ใช่จีวรพระ คือถ้าก้มไปมองแบบผ่านผ่าน
ก็คือมองไม่เห็นเท้าแน่นอน เออเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยก็ลอย
คือเขาคือขาเนี่ยลอยอยู่คือเหยียบอยู่บนไม้เหมือนกับเป็น
เป็นใต้โต๊ะอะอันนี้เป็นโต๊ะเห็นไหมเขาอยู่ใต้โต๊ะแล้วโต๊ะมันจะมี
ข้างล่างอย่างเงี้ยก็ไปแบบเหมือนกับเบียดตัวอยู่โต๊ะแล้วขาเหยียบ
ให้ตัวเองอลอย เออ นั่นแหละ แม่บี้ อืม คนแสดงความยินดีกับพี่เมย์จาก
อุ้ยได้รางวัลเหรอ Fever Award สองพันยี่สิบเอ็ด
ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วยนะครับ ขอบคุณนะคะ เรารับรางวัลกันไปเมื่อวันจันทร์
ที่ผ่านมาแต่พอดีไม่ได้อยู่แต่เขาส่งละครมาเรียบร้อย
ขอบคุณมากเลยค่ะ ให้พี่ไปรับรางวัล เขาโทรมาหาพี่เหมือนกันนะ
แต่พี่ไม่ได้พี่พี่ไม่ว่าง หนูก็ติดไม่ได้ไป
เนี่ยเขาส่งรางวัลมาให้ นั่นแหละค่ะ เออดีดีดีดีดีใจด้วย
ขอบคุณมากค่ะแต่ละคนแม่เบี้ยใช่ไหมคะแม่เบี้ยค่ะ
นักแสดงสมทบหญิงฟีเวอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ขอบคุณนะคะ เบรกไหม เบรกไหม

พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
ไปดูข่าวของอีกหนึ่งลูกชายผมหน่อยบิว กิ้น นะก็คือมีกรณีของเอ่อ อืม อืม
กิ้นเนี่ยไปแจ้งความถูกไหมครับเพราะว่า
เหมือนกับมีคนที่เหมือนกับไม่พึงประสงค์เนี่ย
ตามน้องอยู่ นะฮะตามน้องอยู่น้องก็งงเพราะขับรถตามเลยนะ
อืม สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ น้องลงไปเคาะกระจกนะ เออ
ปรากฏรถคันนั้นขับหนีไปเลย เนี่ยแหละมันก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้น
ว่าคืออะไรยังไงคือแฟนคลับก็เป็นห่วงน้องนี่นะฮะ
สวัสดีครับหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยระหว่างทางกลับบ้านนะฮะ
แล้วก็ออกจากบ้านเนี่ยผมสังเกตว่ามีรถคันหนึ่งเนี่ยขับตาม
ซึ่งเป็นรถที่มีลักษณะการขับขี่เดียวกันสีเดียวกันรุ่นเดียวกัน
ทำให้สังเกตได้ผมเองรู้สึกกังวลเนื่องจากเป็นบริเวณใกล้บ้าน
ทำให้เป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวด้วย อืม
จนเมื่อคืนนี้ได้จอดรถแล้วก็ลงไปขอคุยด้วย
คู่กรณีไม่ยอมเปิดกระจกลงมาคุยด้วยนะฮะแล้วก็พยายามขับหนีด้วยเนี่ยนะฮะ
ผมอยากจะขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบในผลงานของผมนะครับ
เอ่อแล้วก็มาเจอกับเอ่อตัวเองตามงานที่ที่บริษัทอย่างเงี้ยนะ
ได้แจ้งผมดีใจรู้สึกขอบคุณเนี่ยนะฮะต่างนานา เป็นห่วงน้องเลยพี่หนุ่มน่าจะ
เบอร์เนอะปกติต้องโทรตามโทรหาโทรถามเป็นห่วงน้องเตย
อยากให้กำลังใจอะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูสิ

อืม บิวกิ้น พี่หนุ่มเอง พี่หนุ่มสวัสดีครับ ครับผม
นี่พี่อยู่พี่ขอโทษนะพี่อยู่ในรายการข่าวใส่ไข่นะ
บิลกิน โหลโหล ได้ยินไหม
ครับฮัลโหลครับ ครับพี่ เออเออ พี่
พี่อยู่ในรายการนะนี่พี่บอกไว้ก่อนพี่อยู่ในรายการนะ

ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เอ่อผม
ผมไปลงบันทึกประจำวันไว้เมื่อวานนะครับ

แล้วกิ้นลงไปไปเคาะกระจกดูเลยใช่ไหม
เขาไม่เปิดเหรอ

ขอโทษนะครับแบบลดลดกระจกหน่อยได้ไหม

เขาก็คือฟิล์มมันมืดมากครับ
แล้วเขาก็เหมือนใส่แมสแล้วเขาก็เหมือนเหมือน

คุณพ่อผมเขาถ่ายวีดีโอไว้แล้ว
แล้วเขาก็เหมือนจะขับหนีอะไรอย่างเงี้ยครับ

ตามมานานยังคือประมาณนานแค่ไหนล่ะ

มันเริ่มประมาณช่วงอาทิตย์เนี้ยครับ
วันวันแรกมันคือวัน
ผมจะไปไปทำธุระที่อ่าแถวพระรามสี่อะไรเงี้ยครับ จะไปทำงานแล้วผมก็ขับขับรถ
แล้วผมก็รู้สึกว่าผมรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีรถคันหนึ่งตามผมอะไรอย่างเงี้ย
คือตามนี่นี่คือหมายความว่าทางด่วนรถมันติดมากครับแล้วคือเขา ตามแบบ อืม
ตามทุกจังหวะเลยอะพี่หนุ่มคือหมายความว่าเขาเขาจี้ตูดผมแล้ว
เขาไม่ปล่อยให้คันไหนแบบแทรกเลยอะคือผมชิดซ้ายเขาก็ชิดซ้าย
ผมมาชิดขวาเขาก็ชิดขวาอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเริ่มผิดวิสัยอะไรเงี้ย อืม
ผมก็เลยตอนที่ลงพระรามสี่เลยผมก็เลยลองขับเช็คดูอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เลยลองชิดขวาสุดไอ้เลนขึ้นสะพานอะไรเงี้ยแล้วผมก็ไปเบี่ยงออกเอาใกล้ๆ
มันก็ขับชิดขวาตามแล้วก็เบี่ยงออกตามอะไรเงี้ยผมก็เลย รู้สึกว่าเฮ้ยผมว่าเออ
แปลกๆละ อืม แน่ใช่ แน่เลยเพราะ ว่าถ้าเกิดว่าคนจะขึ้นสะพานอะ
ชิดขวาเขาก็ต้องขึ้นสะพานไปแล้วเขาจะไม่มาออกข้างหน้าเหมือนผมแต่ถ้าเขาไม่ขึ้น อืม
เขาก็ต้องอยู่ซ้ายมาอยู่แล้วเลยคือผมคือผมไปปาดเอาแบบตรงตรงหน้าเส้นทึบเลย
อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ผมก็เลยจอดผมจอดเสร็จแล้วเขาก็ เหมือนขับเลี้ยวเข้าไปใน อืม อืม อืม
ในจามจุรีสแควร์มั้งครับ แล้ว เหมือนผมก็เลยขับไหลออกมาอืม
เสร็จปุ๊บเขาวนออกมาจามรีจามจุรีแควร์มาตามผมอีกอะไรเงี้ย เออเออ
มันก็ มันก็เข้าใจได้นะว่าเขาตามเราจริงๆอะเนาะ ก็เลยใช่ใช่ผมก็เลยผมก็เลยจอดอีกทีหนึ่ง
แล้วก็เลยรอให้เขาขับ ออกไปก่อนอะไรเงี้ยว่าว่าเฮ้ยเขาไปกับเราแล้วเราถึงไปอะไรเงี้ยโอเค
ผมก็เลยก็ก็คิดว่าเออตอนนั้นยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ อีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือเมื่อวัน
อ่าสองวันที่แล้วครับ สองวันที่ แล้วพอดีผม อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ วันอาทิตย์ที่เราเจอกันป่ะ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

โอเควิวกิ้นนะก็ดูแลตัวเองดีแล้วกัน

เรียบร้อยนะ โอเคอย่าลืมครับผมพี่หนุ่มขอบคุณ มากเลยครับ

ได้ได้ได้พี่เดี๋ยวไป

วินก็เคยโดน ไบวินวินเคยโดน อืม อ๋อไบวินเหรอ อืม เขา ก็เลยบอกว่าแบบอยากจะให้ช่วยพูดเหมือนกับ
แต่ว่าพอไปตามแบบนี้บางทีเนี่ยขับรถอยู่เนี่ย
บางทีเขาตกใจเขาอาจจะแบบเออเขามันอันตรายอะมันเกิดอุบัติเหตุได้
เหมือนที่น้องบอกไปเจอกันได้ตามงานอะไรอย่างนี้
ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วพรุ่งนี้ก่อนครบทรงชาติ

วันนี้ไปกันก่อนครับ สวัสดีฮะ สวัสดีครับสดกว่าไทย